สัตว์เลี้ยงที่อยู่ด้วยกันมานานราคาแพงด้วย
นกกระตั้วราคาครึ่งแสนค่ะ
อยู่ดีมีโจรจอมโจรเสื้อเขียว
ชาวเน็ตเขาตั้งชื่อกันแบบนี้ยกไปหน้าตาเฉยเลยค่ะ
มาแล้วมาแล้ว มันตื่นแล้วเนี่ยมันก็
แต่มันไม่

คลิปเหตุการณ์สั้นที่มีคนร้ายนะคะ
บุกเข้าไปขโมยนกกระตั้ว
ในภาพนี่จอมโจรเสื้อเขียวเขาเอาคลุมหัวแบบนี้
น่าจะรู้ว่ามีกล้องวงจรปิดแล้วก็ดึงเสื้อมาคลุมไม่ให้เห็นหน้า
ใช่ค่ะเสื้อเขียวกางเกงขาสั้นนะคะ
หันมาเห็นอยู่ดีอะ ทำไมคุมแค่นั้นน่ะ งงอะไรเปล่า แต่แต่ยังเป็นภาพดำอยู่

ใช่นะคะก็พยายามที่จะเอานี่แหละนกกระตั้ว ออกไปนะคะ โอ๊ย
ใช้เสื้อคลุมศีรษะพยายามอำพรางตอนแรกแต่สุดท้ายก็ดึงเสื้อลงมา
ทำให้เห็นใบหน้าค่อนข้างชัดเจนนะคะ
งานนี้หัวขโมยได้ยกเอานกไปทั้งกรงเลยวิ่งหนีหายไปจากมุมกล้อง
โดยก็ใช้เวลาเพียงไม่ถึงนาทีค่ะ
ได้ปุ๊บ อ่า เราฟรีซภาพซะหน่อยช่วยกันซูมหน้านะคะ
ก็นำภาพเหตุการณ์ของสมาชิกที่ชื่อว่าคุณเต้ยธนากรนำมาแชร์ไว้
เล่าว่าเหตุเกิดตอนตีหนึ่งกว่าของวันพุธที่ผ่านมาค่ะ
วัยรุ่นเป็นชายสองคนขี่รถจักรยานยนต์มาขโมยนกกระตั้วของที่บ้าน
ยกไปทั้งกรงแบกขึ้นมอเตอร์ไซค์ซิ่งหนีไปจากซอยบ่อนไก่
หายไปทางไหนก็ไม่ทราบ เลยวอนชาวเน็ตนะคะ มาช่วยกันหน่อย
ช่วยกันฟรีสภาพช่วยกันตามหาเบาะแสนะคะ
แล้วก็ให้เบอร์ติดต่อไว้เสร็จสับเลยค่ะ
คลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปบางคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันนะคะ

ส่วนใหญ่ก็เป็นกำลังใจขอให้จับคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้โดยไว
เนื่องจากนกชนิดนี้มีราคาแพงจึงรู้สึกเห็นใจเจ้าของนะคะ
แต่ว่าบางคนก็ออกมาตำหนิเหมือนกันบอกว่า
วางกรงนกเอาไว้ข้างนอกแบบนั้นไม่ควรนะ
เพราะว่าง่ายต่อการถูกขโมยค่ะ
ทางด้านนายธนากรสารปัญญาอายุ สิบเก้า ปี
คนโพสต์คลิปนี้เนี่ยเปิดเผยว่านกกระตั้วตัวนี้ชื่อว่าแก้ว
เป็นนกของพี่ชายที่รู้จักกันที่เลี้ยงไว้ในกรงหลังบ้านมากว่าสิบปีแล้ว
ราคาเนี่ยตอนแรกประมาณ หนึ่งหมื่น บาทซื้อมา
แต่ว่าตอนนี้พี่ชายเดินทางไปต่างประเทศค่ะ
ตัวเองกับน้องชายเป็นคนช่วยดูแลแทน
แล้วก็จากที่ดูภาพคนร้ายในกล้องวงจรปิด
ตัวเองไม่คุ้นหน้าแล้วก็ไม่ทราบด้วยว่าเป็นใคร
เชื่อว่าน่าจะมีการดูลาดเหลาเอาไว้ก่อนนะคะ

เพราะตัวเองใช้สังกษีปิดกรงนกไว้ค่ะ
แต่คนร้ายเนี่ยยังรู้แล้วก็มาเปิดไปแล้วก็เอาไปได้ในที่สุดนะคะ
ซึ่งนกชนิดนี้มีราคาค่อนข้างสูงนะท้องตลาดนะตอนนี้
แล้วก็อย่างที่เห็นเป็นนกกระตั้วสีขาวด้วยนะคะ

ใช่ ห้าหมื่น บาทตอนนี้อย่างที่บอกแพงนะคะ
ก็เลยวอนให้คนร้ายนำมาคืน
ขณะเดียวกันก็ได้ไปแจ้งความไว้แล้วที่สถานีตำรวจภูธรเมืองชนบุรีค่ะ

เอาเอามาวางไว้ที่เดิมก็ได้ครับ
ครับ แล้วแล้วอยากฝากถึงตำรวจนะครับ จับคนร้ายไม่เอามาคืนเนี่ยอยากให้ตำรวจทำไง
อยากให้ตำรวจเร่งเร่งจับตัวคนร้ายให้ได้โดยเร็วครับ
แล้วจับส่งดำเนินคดีตามกฎหมายครับ

กลัวนกกลัวนกจะตายครับเพราะว่ามันอาจจะมันไม่คุ้นหน้าคนที่เอาไปครับ

อะไรประมาณครับ เพราะว่าบางกินอาหารที่ให้ให้อาหารไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ย

เพราะอีกอย่างหนึ่งนกมันไม่คุ้นหน้ามันดุด้วยครับ
มันกัดด้วยนะครับแปลกหน้ามันกัดมันกัดเลยนะครับ

ราคานกกระตั้วเนี่ยจากข้อมูล เฟซบุ๊ก กลุ่มคนรักกระตั้ว
ก็เผยแพร่เอาไว้บอกว่าราคาค่อนข้างสูง
เฉลี่ยเริ่มต้น หนึ่งหมื่น บาทไปจนถึง สองแสน บาทเลยก็มีนะคะ

บอกว่านกกระตั้วบางสายพันธุ์เนี่ยอย่างเช่นนกกระตั้วหงอนเหลืองใหญ่
ถิ่นกำเนิดในอินโดนีเซียแล้วก็ตีมอร์ตะวันออก
จำนวนประชากรลดลงอย่างฮวบฮาบเหลือไม่กี่พันตัวนะคะ
สาเหตุส่วนหนึ่งมาจากการลักลอบค้าสัตว์ป่า
เพราะว่าตลาดมืดราคาสูงมากถึงหลักหมื่นบาท
ทำให้นกกระตั้วชนิดนี้ศูนย์พันไปแล้ว

แล้วก็ใกล้จะสูญพันธุ์ในพื้นที่อื่นด้วยนะคะ
เขาเป็นนกสวยพูดก็เก่ง